ผู้ชายคนนี้ง้อแฟนไม่สำเร็จไปลงไม้ลงมือกับผู้หญิง
โอ้โหผู้หญิงหน้าตา บวมปูดเลยแล้วไปแจ้งความผ่านไปแปดเดือนคดีไม่คืบ
ก็เลยไปหากันโอ้โห นะฮะแตกหมดเลยเนี่ย ไปหากันจอมพลัง
เพจกันจอมพลังโพสต์เรื่องนี้บอกว่าผู้หญิงถูกแฟนตามง้อ
แต่ง้อไม่สำเร็จเลยต่อยแล้วก็เตะใบหน้าจนบวมแล้วก็ตาแตก
แจ้งความไว้ที่สพบ้านโป่งผ่านมาแปดเดือนคดีไม่คืบฮะ
จึงไปที่นะครับราชบุรีมาขอให้ผมช่วยครับ
วันนี้การจอมพลังพาผู้เสียหายอายุสามสิบเก้าถูกในเออายุสี่สิบเจ็ด
อดีตแฟนทำร้ายร่างกายไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กับกระทรวงยุติธรรม
กับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโอ้ช่วงนี้ออกงานบ่อยนะ
นะครับให้เร่งรัดทำสำนวนคดีหลังจากแจ้งความ
ตั้งแต่เมษาโน่นแปดเดือนแล้วนะทำไมคดีไม่คืบ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่า สามสิบ มีนาคมถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายที่บ้านเธอนั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุเตะเข้าที่เบ้าตาครับเตะเข้าที่ใบหน้าครับ
เลือดออกปากออกจมูกเธอล้มลงก็ยังเตะซ้ำที่หน้าอีก
ก็ใช้ของแข็งฟาดกลับไปที่ผู้ก่อเหตุเพื่อป้องกันตัว
จากนั้นเธอไปตรวจร่างกายครับไปขอใบรับรองแพทย์

แต่ปรากฏว่าตำรวจลงบันทึกประจำวันแทนการรับแจ้งความ
ไปเจ็ดวันผู้ก่อเหตุมาที่บ้านอีก
จะมาขอไก่เกลี่ยแต่เธอไม่คุยด้วย
ก็เลยไปสพบ้านโป่งอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อแจ้งความในข้อหาบุกรุก
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความซ้อนครับ
เธอก็เลยให้น้องสาวที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านไปแจ้งแทน
สำหรับมูลเหตุที่อดีตแฟนมาทำร้ายเธอ
คือเธอบอกเลิกแต่เขามาง้อแต่ไม่เอาแล้วไง
ไม่พอใจครับไม่พอใจเรื่องหึงเรื่องหวงกันครับ
ปากเสียงกันสักระยะหนึ่งเขาก็ทำการ ต่อยเข้าที่เบ้าตาด้านขวาหนึ่งครั้ง จนล้มลงกับพื้น ในสถานการณ์นั้นมีไม่มีใครอยู่ มีกันอยู่สองคน เมื่อล้มลงแล้วนะคะเขาก็เตะเข้าที่ใบหน้า ด้านขวา
หนึ่งครั้ง จนกระอักเลือด เลือดจะออกจมูกและปาก
ผู้เสียหายสงสัยเขาสงสัยว่าไง
สงสัยว่าทำไมตำรวจพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ก่อเหตุสามครั้ง
อ้างว่าแต่ละครั้งลายมือไม่ชัด
ที่ขอพิมพ์ใหม่ไปเรื่อยแบบนี้คือยังไม่พิมพ์สำนวนใช่ไหมเธอถาม
นะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะผู้ก่อเหตุรู้จักกับตำรวจในท้องที่หรือเปล่า
กันจอมพลังก็มองว่าโอ้โหแปดเดือนมานานเกินไปนะ
ประสานไปยังท่านผู้กำกับการสพบ้านโป่งก็ยืนยันว่า
เดี๋ยวสามวันจะส่งฟ้องอายการให้ได้นะ
ก็เลยเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรมติดตามเร่งรัดคดีให้ด้วยนะครับ
เพราะมาที่นี่อ๋อมีน่าล่ะมาบ่อยนะฮะ
เพราะเขาบอกมาที่นี่เนี่ยโอ้โหเลขารัฐมนตรีจบให้ทุกเคสเลย